ใจคนนะมันยากแท้อย่างถึงจริงนะ

ดูพาดหัวคุณวราพรไปนี้หลายข่าวจริงที่เราจะต้องติดตามในวันนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องนี้วัดก็ดังหลวงพ่อก็ดังเหตุการณ์ก็ดัง
เพราะว่าวัดนี้เนี่ยถูกยักยอกเงินไปหกสิบสามล้านบาทก่อนหน้านี้

เดี๋ยวถ้าเล่าแล้วร้องอ๋อกรณีที่วัยยาวัชกรวัดห้วยด้วนเนี่ยครับนะฮะ
ยักยอกเงินหกสิบสามล้านบาทเข้าบัญชีของพวกเขาเข้าบัญชีของตัวเองเนี่ย
ตำรวจไปตามยึดมาได้ครับวันนี้ตำรวจที่ร่วมกันทำงานเอาเงินครับ
เอาเงินมาส่งมาคืนหลวงพ่อพัฒน์ฮะที่บอกว่าเป็นพระดังอยู่
นี่เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเช้าที่ผู้บัญชาการและผู้บังคับการ
ตำรวจสามหน่วยงานนะครับก็คือตำรวจสอบสวนกลางตำรวจภูทรภาคหก
แล้วก็ตำรวจปปใครไปบ้างล่ะโอ้โหใหญ่ทั้งนั้นเลย
พลตำรวจโทจิรพบภูริเดชท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการกองบังคับการ
ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบไปทำไมล่ะโอ้โหดูเงินสิครับคุณวรพร
นี่เงินจำนวนเท่าไหร่คะเนี่ย กองใหญ่ขนาดนี้หกสิบสามล้านบาทครับ
ครับเป็นศักดิ์ขีพยานนะครับในการที่จะถวายคืนให้กับหลวงพ่อ
แด่พระราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงพ่อพัฒน์ปัญญากาโม
ท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน หกสิบสามล้านสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาททุกบาททุกสตางค์
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับตรวจสอบแล้วพบว่ากลุ่มวัยยาวัจกรเนี่ยนะของวัดห้วยด้วนเนี่ยนะ
ยักย้ายถ่ายเทเงินของวัด ไปเข้าบัญชีไหนรู้ไหม บัญชีไหนคะ?
เงินวัดที่ไม่โปร่งใส รวมถึงมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจครับ
เกี่ยวกับการบริหารจัดการกิจนิมนต์และการดูแลสุขภาพของหลวงพ่อพัฒน์
ซึ่งท่านเนี่ยอายุร้อยกว่าปีแล้วอะนะฮะ
จึงเป็นที่มาที่ลูกศิษย์เนี่ยร้องให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้
พอตำรวจครับตำรวจลงพื้นที่สืบสวนแล้วก็ตรวจสอบข้อได้จริง
พบว่าวัยยาวัชกรและคนใกล้ชิดของหลวงพ่อพัฒน์คือนายสนอทองปรอนนะฮะ
นางชัญญาเพชรสายบัวและนางบุญเชิดสุขจิต
ทั้งสามคนเนี่ยเอาเงินของวัดไปเข้าบัญชีในชื่อของตัวเองเจ็ดบัญชีด้วยกัน
รวมเป็นเงินอย่างที่ผมบอก หกสิบสามล้านสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ
อายัดเงินในบัญชีดังกล่าวสิแล้วเข้าตรวจสอบภายในวัด
และตรวจยึดเอกสารและหลักฐานต่างเอามาตรวจสอบครับ
ขณะเดียวกันก็เชิญตัวทั้งสามคนเขาให้ปากคำถึงที่มาที่ไปคุณได้เงินนี้มายังไง
ทั้งหมดยอมรับครับว่าไอ้เงินหกสิบสามล้านกว่าบาทที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นเงินหลวงพ่อพัฒน์จริง
คืออย่างนี้ฮะคือหลวงพ่อท่านเนี่ย ได้รับการถวายมาก็ให้กลุ่มวัยยาวัชกร
กับคนใกล้ชิดเอาไปฝากในบัญชีส่วนตัวคือท่านในเจตนาดีท่านบอกเดี๋ยวจะได้สะดวก
ในการเบิกมาใช้สร้างเจดีย์กลางน้ำแล้วก็สาธารณประโยชน์นะอย่างไรก็ตามนะครับ
เมื่อตำรวจตรวจสอบจนทราบข้อที่จริงเนี่ยกลุ่มวัยยาวัชกรก็ยินยอมทำหนังสือบันทึกสมัครใจ
ถอนเงินมาถวายคืน ทั้งนี้นอกจากเงินจำนวนกว่า หกสิบสาม ล้านบาทแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังตรวจยึดแล้วก็อายัดบัญชีธนาคารอีกบัญชีหนึ่งของนายสนอจำนวนเจ็ดล้าน เก้าแสนบาทนะฮะ
ไปตรวจสอบต่อไปว่าเป็นเงินวัดหรือเปล่าเนี่ยขณะที่บรรดาลูกศิษย์เปิดเผยว่า
จากยอดเงินที่อายัดได้นะครับที่ยึดได้ก็ดีใจแล้วก็ไม่ติดใจอะไร
แต่เรื่องของคดีเนี่ยมันเป็นคดีความแล้วล่ะคราวนี้ก็เรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปครับ ค่ะ